ค่ะคุณผู้ชมเคยซื้อแอร์แบบผ่อนไหมคะ?
แล้วถ้าไม่ผ่อนแอร์ดับอะค่ะ
จริงพี่อุ๋ยอ่านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

แต่ถ้าคุณไม่ผ่อนเขาดับเลยตัดตัดเลย

เดี๋ยวเล่าให้ฟังมันมีเรื่องแบบนี้
มิ้วก็งงเหมือนกันตอนแรกก็เอ๊ะจริงเหรอ

คือมีคนไปซื้อแอร์มือสอง

ซื้อมาปุ๊บตัวหนึ่งใช้ไปชั่วโมงนึง

อีกตัวหนึ่งใช้ได้อาทิตย์หนึ่ง
ดับเลยเหมือนกันใช้ต่อไม่ได้

เขาก็เลยงงเขาก็สงสัยเหมือนที่พี่อุ๋ยสงสัยแหละ

ทำไมมาติดปุ๊บ อ้าว ใช้แป๊บเดียวดับ

เขาก็เลยเตือนภัยว่า
มีคนไปซื้อแอร์แบบเงินผ่อน
แล้วไม่ยอมผ่อนแล้วเอามาขายต่อ

พอเอามาติดตั้งปุ๊บเกิดปัญหา

ทีมข่าวก็เลยลองไปคุยกับผู้เสียหายดูหน่อยนะคะ
บ้านอยู่ที่บังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายเดชวิพงศ์และนางเบนจาลักษณ์
สองสามีภรรยาพาไปดูแอร์เลยค่ะ

ตอนนี้ถอดมาไว้ข้างบ้านแบบนี้

คือไปเจอเฟซบุ๊คที่เขาเป็นกลุ่มขายของมือสองอะนะคะ

ประกาศขายแอร์ตัวละ ห้าพันห้าร้อย บาท

บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่ได้ใช้แอร์
เขาก็สงสัยแล้วแหละทำไมมันถูกจังเลยเนอะ

เก้าพันแล้วแอร์ใหม่มาก

อีกตัวหนึ่งราคาสามพัน
พอมาติดปุ๊บตัวแรกเปิดใช้ได้ชั่วโมงนึงแอร์ดับไปเลยนะคะ
ตัวที่สองใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ดับไปเลยเหมือนกัน
เลยสงสัยว่าแอร์เสียหรือเปล่า
ถามไปที่บริษัทแอร์ถึงรู้ความจริงว่าอ๋อ
เจ้าของเดิมซื้อแบบผ่อน
ซื้อมาสี่ตัวต้องผ่อนเดือนละเก้าร้อยยี่สิบสี่งวด
มันก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้

เขาติดได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเขาก็ถอดขายเลย

เขาก็บอกว่าแนะนำให้เราไปแจ้งความไว้ดำเนินคดี

เดี๋ยวจะถามศูนย์ให้ว่าทำไมถึงไม่เปิดสัญญาณไม่อะไร

เป็นแอร์ที่ผูกสัญญากับบริษัทไว้
ฝากหลายคนนะคะอย่าเห็นแก่ของถูกเลย
ตัวเขาดีกว่าว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเลย

แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีระบบแอร์แบบนี้เราไม่เคยเจอ

เคยรู้ว่ามันมีระบบแบบนี้ไหมคะ?

ทีมข่าวของเราเลยไปถามมาให้ไงพี่อุ๋ย
ตระเวนถามช่างแอร์ผู้ประกอบการร้านแอร์ว่า
มีแบบนี้ด้วยเหรอก็เลยเนี่ยรู้ว่ามันมีแอร์เติมเงิน ช่างแอร์หลายท่านบอกว่าก็ไม่ได้รู้ระบบแบบละเอียดนะ แต่ส่วนใหญ่แอร์เติมเงินแบบนี้ศูนย์จะติดตั้งให้ ครับ

อันนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อเขานะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่า

ใช่ต้องผ่อนตาม ระยะจ่ายทุกเดือน
แอร์ที่บ้านไม่ทำงาน ใช่ไม่ใช่ตัดไฟคุณ
ไม่ใช่ทำให้แอร์คุณพังหรืออะไรนะคะ
ซื้อต่อค่ะแต่มิ้วยังผ่อนอยู่ไง ใช่ซื้อสองเครื่องด้วยผมซื้อสองเครื่องด้วยเนี่ยเหมือนเจ้าของท่านเนี้ย ค่ะ
ซื้อมาที่บ้านเอาไอ้เครื่องเครื่องแรกใช้กี่ชั่วโมงนะ ชั่วโมง เดียวเออเครื่องแรกได้ชั่วโมงหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็คงอาจจะแบบผ่อนแต่ละงวดไม่ไม่ตรงวัน
กันอย่างนี้ค่ะ ใช่ใช่ พอถามไปเขาบอกว่าอ๋อ คนซื้อมือแรกเขาไม่ได้เขาไม่ได้ผ่อนเขาไม่ได้เติมเงิน
คือบ ริษัทเขาก็ตัดไงเขาก็ไม่ให้มันทำงาน
ระบบแอร์เติมเงินมันเป็นแบบนี้ค่ะมันจะเป็นโปรโมชั่นแบ่งจ่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่อุ๋ยต้องฟังดีค่ะมันมีจ่ายเป็นรายชั่วโมงด้วยค่ะ
จริงค่ะพี่อุ๋ยรายชั่วโมงก็มีรายเดือนก็มีค่ะ

บางทีก็ต้องแบบมันจะมีรายละเอียดว่าถ้าจ่ายเงินครบ ห้าพันสองร้อย ชั่วโมง
ในระยะเวลาสัญญาสามปี ก็จะได้เป็นเจ้าของแอร์

แอร์ก็เชื่อมกับมือถือเชื่อมกับแอปพลิเคชันเชื่อมกับไวไฟ
ถ้าผิดสัญญาไม่จ่ายเงินเครื่องก็จะถูกระงับ
ก็บริษัทที่เขาเป็นบริษัทที่เราไปผ่อนแอร์นั่นแหละ
ไม่ได้เป็นความผิดของยี่ห้อแอร์เขานะคะไม่ใช่บริษัทของยี่ห้อแอร์นะคะ
นี่ค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาทีนี้
สิ่งที่เป็นผลพวงต่อมาก็คือเวลาจะไปซื้อแอร์แบบมือสอง
หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องระวังต้องดูแล้วใช่ไหม
ระวังใช่ว่าเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
ทีนี้ก็เข้าใจกันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น